แล้วก็มีชื่อของคนที่ชื่อว่าภูดิตกิติธราดิหลก

ไม่ใช่กวนเดียวกับ

อาจารย์ดรสวัสดิ์แสงบางปลา ไม่ใช่การ แต่เป็นการหลอกลวงให้คนเนี่ยนำเงินมาลงทุนแล้วบอกว่าเดี๋ยวไปลงทุนในคอร์สสัมมนา มีหลายแพ็กเกจเลยนะครับ ตั้งแต่หลักพันอืม ค่ะ
มาสัก สี่พัน กว่าบาท จนไปถึงประมาณสักหลักแสนต้นๆ ดังนั้นคนก็มาหลงเชื่อ สี่หมื่น คนทั่วประเทศ
มูลค่าความเสียหายของการหลอกแชร์ประเภทนี้
ประมาณสัก สองพัน ล้านบาท ในเบื้องต้นตัวเลขประมาณนี้นะครับ
สมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทย
ซึ่งมีนายภูดิตกิติธราดิหลกนะครับ
เป็นกรรมการผู้มีอำนาจทั้งสองบริษัท
อ้างว่าถูกหลอกขายคอร์สสัมมนาธุรกิจออนไลน์
เป็นผู้ถือหุ้นบุริมสิทธิ์ที่มีการจูงใจว่าจะได้รับเงินปันผล
ผลตอบแทนร้อยละเจ็ดต่อสัปดาห์ในช่วงระยะเวลา หนึ่ง ปี
นี่คือสิ่งที่ทางสมาพันธ์ต่อต้านแชร์ลูกโซ่แห่งประเทศไทยเนี่ย
เขานำผู้เสียหายไปร้องเรียนนะครับ
แล้วก็เล่าอีกว่าในรายละเอียดนะครับ
ก่อนที่จะถูกหลอกตามที่เขากล่าวอ้าง
เขาบอกว่ามีแพ็คเกจให้เลือกลงทุนหลายแบบ
ราคาสตาร์ทเริ่มต้นตั้งแต่ สี่พันห้าร้อย บาทถึง หนึ่งแสน บาทโดยประมาณ
ไม่มีการขายสินค้าไม่มีที่มาที่ไปของแหล่งเงิน
และถ้าหากว่าใครชวนคนอื่นมาร่วมลงทุนได้
จะได้ค่าแนะนำด้วยร้อยละห้า
ในช่วงแรกเนี่ยผู้เสียหายเขาก็บอกว่าได้รับจ่ายเงินปันผลตามปกติ
ทำให้มีคนหลงเชื่อจำนวนมาก
หลังจากเดือนกันยายนปีที่แล้วครับ
เริ่มผิดสังเกตเพราะไม่จ่ายเงินปันผล

จะขอทำสัญญาคืนเงินทั้งหมดแบบผ่อนชำระ
แต่พอถึงกำหนด ปรากฏว่าสมาชิกส่วนใหญ่ไม่ได้เงิน
ในเรื่องนี้นะครับผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านคุ้มครองผู้บริโภคและสิ่งแวดล้อม
ร้อยตำรวจเอกวิศนุชิมตระกูลบอกว่า
ก็ต้องไปสอบสวนเรื่องนี้ว่าเข้าข่ายคดีพิเศษหรือไม่
โดยจะดูความเสียหายที่เกิดขึ้นดูวิธีการดูถึงความซับซ้อนของคดี
ตอนนี้นะครับมีข้อมูลว่าผู้เสียหายมีประมาณ สี่หมื่น กว่าคนทั่วประเทศ
มูลค่าความเสียหายกว่า สองพัน ล้านบาท
และเมื่อทีมข่าวไทยรัฐทีวีตรวจสอบไปยังสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง
ซึ่งมีพฤติการอันน่าจะเข้าข่ายเป็นการกระทำความผิดตามมาตราสี่
แห่งพระราชกำหนดการกู้ยืมเงินที่เป็นการช่อกงประชาชนปี สองพันห้าร้อย
รูปแบบการลงทุนจะให้เลือกตั้งแต่หลักพันจนถึงหลักแสน
ตามที่บอกว่ามีหลายแพ็กเกจเสนอผลตอบแทนอัตราร้อยละ ยี่สิบเจ็ดจุดเจ็ด ต่อปีครับ
ซึ่งตัวเลขนี้ถือว่าสูงกว่าอัตราดอกเบี้ยสูงที่สุดที่กฎหมายกำหนดเอาไว้
การกระทำของบริษัทดังกล่าวจึงน่าจะเข้าข่ายการเป็นการกระทำความผิดฐานกู้ยืมเงินที่ฉ้อโกงประชาชน
ซึ่งเรื่องนี้หากมีความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปนะครับ